หกโจรบุกแทงผัวดับเมียเจ็บ
สลดคาร้านชำต่อหน้าลูก สิบสาม ปี
แล้วลูกสิบสามปีที่รอดชีวิตได้เนี่ย

แล้วคนร้ายคือเปิดประตูไปแล้วลูกอยู่หลังประตู

เหตุการณ์นี้ตอนนี้ตำรวจก็เร่งติดตามความคืบหน้าอยู่นะคะ
โดยพลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดช

เปิดเผยความคืบหน้าที่กลุ่มคนร้ายหกคนเนี่ย

ในพื้นที่บ้านป่ายุบที่ตำบลป่าแพรก

เอาทั้งมีดเอาทั้งไม้ไปทำร้ายร่างกาย
นายเม็ดอายุ สี่สิบ ปี แล้วก็นางสาวชะเอมอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นสองสามีภรรยาชาวไทยเชื้อสายมอนนะคะ
เขามารับจ้างทำงานแล้วก็เปิดร้านขายของชำ
ซึ่งฝั่งสามีคือนายเม็ดเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ส่วนนางชะเอมได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วลูกวัยสิบสามปี

เพราะว่าลูกเห็นเหตุการณ์การที่พ่อแม่ถูกฆ่า
ใช่แล้วลูกต้องเป็นคนไปให้ปากคำกับตำรวจ
เล่าถึงเหตุการณ์ว่าพ่อโดนอะไรแม่โดนอะไร
แต่ที่ลูกรอดชีวิตเพราะว่าประตูห้องที่เกิดเหตุ
ตอนที่คนร้ายผลักเข้าไปมันไปกระแทกตัวเด็กแล้วก็บังเอาไว้
ก็เลยทำให้คนร้ายมองไม่เห็นเด็ก
ทีนี้จากการสอบสวนค่ะ
ก็ทราบข้อมูลว่าคนร้ายใช้รถมอเตอร์ไซค์สามคัน
เป็นภาษณะในการก่อเหตุ
แล้วก็ทั้งหมดนั่งซ้อนกันมาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าค่ะ
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
บอกว่าตั้งปมสังหารเอาไว้หลายประเด็นเลย
ทั้งเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็ความขัดแย้งในเรื่องอื่น

ว่าผู้ตายมีความขัดแย้งกับใครหรือเปล่า
เนื่องจากตำรวจรู้ข้อมูลว่าผู้ตาย

เป็นเพียงผู้รับเหมาก่อสร้างรายเล็กนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดค่ะ ตั้งไว้ทุกปมอะครับนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว หรือว่าการขัดแย้งในเรื่องอื่นๆ ก็ต้องไปเช็คนะครับว่าเขามีความขัด
แย้งกับใครหรือไม่ยังไงเรื่องการรับเหมาก่อสร้างแต่ว่าผู้เสียชีวิตก็รับเหมาไม่ใช่รายใหญ่ครับเป็นรายเล็กๆครับ นี่แหละค่ะซึ่งทีนี้ลูกสาววัยสิบสามปีที่รอด ชีวิตเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็ต้องไปสอบไปสอบไปสอบปากคำเด็กค่ะ
น้องก็บอกนะบอกว่าวันนั้นคนร้ายขี่จักรยานยนต์ซ้อน
ซ้อนกันมาสามคันแล้วมาจอดที่หน้าร้าน
หมวกกันน็อกเข้ามาแม่นั่งคิดเงินอยู่ที่โต๊ะทำงาน
คนร้ายเข้ามาคุณผู้ชมใช้ไม้ตีใช้มีดฟัน
แม่ร้องขอความช่วยเหลือนะแล้วพ่อนอนอยู่ในห้องได้ยินเสียง
พ่อก็ตกใจเปิดประตูออกมาดู
คนร้ายก็ใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าที่ตัวพ่อ
ใช้ไม้ตีหัวพ่ออีกหลายต่อหลายครั้ง

พ่อก็บอกให้ลูกอยู่ในห้องก่อนแล้วพ่อก็เดินออกไปเพื่อจะช่วยแม่
แต่ปรากฏว่าพ่อโดยทำร้ายจนเสียชีวิตเลยนะครับ
ส่วนอย่างที่บอกก็ลูกก็ถูกกระแทกไปอยู่หลังประตู
ทำให้คนร้ายมองไม่เห็นจากนั้นคนร้ายก็รีบวิ่งออกจากร้าน

โดยไม่ได้หยิบทรัพย์สินที่อยู่ในร้านไปด้วยนะครับ

เพราะฉะนั้นก็น่าจะตัดประเด็นเรื่องของคดีการฆ่าชิงทรัพย์ทิ้งไป
แต่มันเป็นปมเรื่องอื่นหรือเปล่าอันนี้ต้องไปตรวจสอบนะคะ
โดยลูกสาวที่รอดชีวิตบอกว่าคุณแม่พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้แม่ยังไม่รู้เลยนะว่าพ่อตายแล้ว
ซึ่งตัวลูกสาวแล้วก็พี่สาวอีกสองคนรวมถึงญาติทั้งหมดยังทำใจไม่ได้ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ยังไม่รู้เลยว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
เพราะว่าลูกให้ข้อมูลว่าพ่อกับแม่ไม่ได้มีปัญหากับใคร
ไม่ได้ขัดแย้งกับใครเพราะว่าพ่อแม่ก็ค้าขาย
ทำอาชีพสุจริตมาโดยตลอด
ส่วนศพของนายเม็ดนะคะตำรวจก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลราชบุรี
ผลการชนสูตรเบื้องต้นพบแผลถูกตีที่บริเวณหัว
แล้วก็มีแผลถูกแทงทั่วร่างกายเลยค่ะ
ญาติก็อยู่ระหว่างรอรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหัวนาต่อไปนะคะ